ต่อเนื่องหลายปีเลยนะครับคือคณะมนตรีแห่งการสืบทอดอำนาจครับ
ที่สองนะครับยี่สิบเอ็ดนะครับเอ่อ
แต่ข้อแตกต่างเนี่ยนะครับมันต่างกันอยู่นิดนึง
ตรงที่ว่าสมัยนั้นเนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลของท่านพลเอกเปรม

ของพรรคการเมืองหลายๆพรรคผสมผสานกัน แต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่า
วิธีการบริหารแบบท่านพลเอกเปรมเนี่ยไม่เหมือนกับวิธีการบริหารของ
พลเอกประยุทธ์นะครับก็ต้องติดตามดูว่าศิลปะการบริหารของพลเอกเปรมนั้นสามารถประคับประคองรัฐบาลไปได้
ชุดนะครับแต่ว่าตัวของพลเอกประยุทธ์เองนั้นจะไหวหรือไม่อันนี้ต้องตามดูกันต่อนะครับแต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามมันย้อนเรากลับไปเมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ
ชุดที่ข้อที่สามคือมันเป็นคณะรัฐมนตรี
คือมันดูเหมือนจะไม่ใช่รัฐบาลทหารแล้ว
เพราะมาจากการเลือกตั้งสภาเป็นคนโหวตไป
แล้วก็ถอดชุดทหารออกหมดแล้วมาใส่ชุดสูท
แต่เข้าจริงๆแล้วเนี่ยคราบไคลของมันยังมีความเป็น ปัจจัย
ในองค์ประกอบในเรื่องของทหารเนี่ยยังครอบงำตัวรัฐบาลอยู่
ไม่ว่าจะเป็นกลไกของคอสชที่จากระบบผิดปกติ
ตอนนี้มันถูกฝังเข้ามาอยู่ในรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีผมเชื่อว่า ความคิดนะครับวิธีการบริหารจัดการนะครับในสไตล์แบบ ใช้กองทัพเป็นตัวนำ
ก็ยังมีอยู่ยกตัวอย่างเช่นนะครับเรามีนายทหารจำนวนมากที่ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญ
ไม่ว่าจะอยู่ในรัฐมนตรีเองหรือว่าอยู่ใน
ระองค์กรต่างๆนะครับ ครับอาจารย์ครับในในช่วงสามเดือนหรือหกเดือนสิ่งที่เราจะพอจะคาดหวังได้หรืออะไรที่อาจารย์อยากเห็นจากรัฐบาลชุดนี้ คือจริงๆตอนนี้ที่อยากเห็น
มากที่สุดเลยนะครับก็คือท่านรีบมาแถลงนโยบายเลยครับนะครับบ้านเมืองมันจะได้เดินต่อนะครับก็คือ ทางพรรคร่วมฝ่ายค้านทางพรรคอนาคตใหม่เองเนี่ยเราก็เข้าตัดสินใจเข้ามาต่อสู้ในกติกาที่เขาเป็นคนออกแบบแล้วก็คิดว่าเราจะพยายามค่อยๆผลักดันค่อยๆเปลี่ยนแปลงภายใต้กติกาภายใต้กลไกที่พวกเขาเป็นคนควบคุม
แต่จนแล้วจนรอดเรารอบนี้ก็ยังทำไม่สำเร็จนะครับเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมาก็เป็นเส้นชัยที่เขาวิ่งเข้าไปถึงนะครับก็คือเขาได้สืบทอดอำนาจได้คือพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่เราก็ยอมรับกติกาแล้วก็พร้อมมากที่จะเป็นฝ่ายค้านพร้อมที่จะตรวจสอบนโยบายของรัฐบาลพร้อมที่จะตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลหลายเรื่องเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่ารัฐบาลยังตั้งไม่ได้สักทีนะครับในที่สุดก็ตั้งจนได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียกร้องที่สุดก็คือท่านเรียกมาแถลงนโยบาย

ชุดใหม่เนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลที่มีฝ่ายค้านแล้วนะครับเราพร้อมที่จะตรวจสอบนะฮะนโยบายโครงการต่างๆที่อนุมัติที่ผ่านมาท่านอนุมัติกันรวดเร็วมากท่านออกกฎหมายฉบับหนึ่งรวดเร็วมากนะครับครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมแล้วครับ อย่างนโยบายที่อาจารย์บอกว่ามันมีความไม่โปร่งใสแอบ มาเมื่อสักครู่เนี่ยครับมันคือนโยบายอะไรบ้างครับ ครับ คือจริงๆเราแถลงข่าวไปแล้วนะครับทางพรรคเราแถลงข่าวไปแล้วก็คือว่ามันมีโครงการขนาดใหญ่อยู่หกโครงการนะครับที่เราตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่ามัน
จะเป็นการทิ้งทวนไหมนะครับมันเอื้อกับ ประโยชน์ของกลุ่มทุนขนาดใหญ่ไหมนะครับหรือว่ามันทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติคือหน้าด้านหน้าเนี่ยเขาบอกว่าทำเพื่อโครงการใหญ่ๆเมกะโปรเจกต์พัฒนาประเทศอะไรต่างๆแต่ด้านในแล้วต้องไปดูนะครับว่ากลุ่มทุนได้ประโยชน์หรือไม่นะครับแล้วก็สุดท้ายประชาชนในพื้นที่เขาเดือดร้อนเสียหายหรือไม่อย่างไรผมคิดว่า โครงการ

ไปได้ที่เขาจะพยายามลากกันไปเรื่อยๆจนอยู่ได้เรื่อยๆก็ได้
ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เราอย่าไปประเมินว่ามันจะอยู่นานอยู่สั้นนะครับ
นะท่านมีอีกพรรคหนึ่งด้วยท่านไม่ได้มีแต่พรรคพลังประชารัฐ
ท่านมีพรรคสวด้วยนะครับซึ่งพรรคสวเนี่ยแหละครับสำคัญมาก
เดี๋ยวผมเรียนสื่อมวลชนให้จับตาดู เดี๋ยวเมื่อการเมืองมันเดินหน้าไปเรื่อยๆ
ท่านจะเห็นบทบาทของสวมากขึ้น สวไม่ได้ใช่แค่โหวตนายกนะครับ
เดี๋ยวมันจะมีกฎหมายจำนวนมากท่านทราบไหมครับว่า
ต่อไปนี้เนี่ยร่างพระราชบัญญัติอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการปฏิรูป
มันไม่ได้เข้าสภาผู้แทนราษฎรก่อนนะ ให้ประชุมร่วมกันของสองสภา นะครับ ให้ประชุมร่วมกันของสองสภา
ถ้าอย่างนี้กฎหมายแบบนี้เกิดขึ้นปุ๊บผมเชื่อว่าสวคงมาเต็มสภาแน่
คงไม่ปล่อยที่นั่งโล่งๆเหมือนเมื่อวานซืนแน่นอนนะครับ
พวกกฎหมายปฏิรูปเนี่ยถึงเวลาเขาโหวตเขาคงโหวตให้ผ่านหมดนะครับ
อันนี้คือความน่ากลัวของสวชุดนี้คือ
ออกแบบรัฐธรรมนูญชุดนี้มาเพื่อให้สวเข้ามาขี่คอสสมากขึ้นนะครับ
เมื่อก่อนฝ่ายนิติบัญญัติสสเราอยู่เหนือสว

แต่ตอนนี้สวเข้ามีมีส่วนร่วมในการออกกฎหมายกับสสมากขึ้น
โดยเฉพาะกฎหมายปฏิรูป แล้วก็พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ

ผมคิดว่า พลเอกประยุทธ์ไม่ได้มีแต่พรรคพลังประชารัฐ

อาจารย์ครับถ้าว่ากันตามตรงกฎหมายทุกฉบับ

แล้วท่านทราบไหมครับว่าการตีความว่าการตีความว่ากฎหมายฉบับไหนเป็นกฎหมายปฏิรูปเนี่ย
พูดง่ายๆมีสสสวกลุ่มหนึ่งยื่นยกมือขึ้นมาเสนอ
บอกว่าเฮ้ยกฎหมายฉบับนี้ร่างนี้น่าจะเป็นกฎหมายปฏิรูปนะ
เถียงกันอยู่สุดท้ายตั้งกรรมาธิการร่วมกัน

และกรรมาธิการชุดนี้ประธานสวเป็นประธานกรรมาธิการ
ในการพิจารณาว่าอะไรเป็นปฏิรูปไม่ปฏิรูป
ถ้าอย่างนี้ทุกฉบับอาจจะเป็นปฏิรูปหมดเลยก็ได้นะครับ
อันนี้ให้จับตาดูกันบทบาทของสวจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
แสดงว่ารัฐบาลมีความแข็งแกร่งมากกว่าที่เราคิด

สิ่งนี้เราพูดมาโดยตลอดแต่ว่า คนอาจจะยังไม่เห็น
คราวนี้จะได้เห็นกับตาแล้วนะครับเหมือนวันที่ห้ามิถุนายนที่เราได้เห็นแล้วว่า
สวท่านพร้อมเพรียงกันจริงๆนะครับ